ทางการจีนก่อนหน้านี้เขามีการรายงานออกมานะครับว่า
ยังมีบุคลากรทางการแพทย์ของจีนที่ยืนยันชัดเจน
ว่าติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับ

ส่วนของไทยก่อนหน้านี้มีบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งคน
เป็นเพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยที่ยืนยันที่โรงพยาบาลเอกชน

ทางโรงพยาบาลของสถาบันบำราชนราดูล
ก็ดูแลบุคลากรทางการแพทย์รายนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
วันนั้นคนไทยที่อยู่ในอู่ฮั่น
เดินทางกลับมาถึงที่สนามบินอุตภัว
แล้วก็อยู่ในการกักกันในการดูแลตัว สิบสี่ วัน
ตอนที่เดินทางมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
จนถึงวันนี้ค่ะวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ครบกำหนดการเฝ้าดูอาการ สิบสี่ วันแล้วนะคะ ใช่ครับ

คนไทย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนเนี่ยก็ได้กลับภูมิลำเนาแล้ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวให้หายจากโรคโควิด สิบเก้า

ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ
ที่หน้าอาคารรับรองสัตหีบกองเรือยุทธการอ่าวดงตาล
บรรยากาศเมื่อเช้านะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

เพราะว่าญาติพี่น้องเดินทางมารอรับคนไทยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน
ที่ถูกกักตัวดูอาการอยู่ สิบสี่ วันหลังจากกลับมาจากอู่ฮั่นที่จีน
นี่ข้อความต่างที่เขาเขียนไว้เนี่ย
ขอบคุณพี่ทีมอาหารที่ทุ่มเท

ขอบคุณที่ยอมเหนื่อยสละเวลาของคุณมาดูแลพวกเรา
ขอบคุณที่ทำตามที่เราขอสักเกือบทุกอย่าง

ขอบคุณสำหรับความใจดีที่พี่ทุกคนมีให้
คือคน๑๓๘คนที่เดินทางกลับมาจากอูฮัน

จากสถานกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศ

เจ้าหน้าที่จากสถานทูตติดตามดูแลปัญหาพวกเรา

รวมถึงพี่ทหารที่น่ารักกว่าที่คิด
จิตแพทย์จากกรมสุขภาพจิตที่น่ารักมากที่สุดนะครับ

ตลอดระยะเวลาที่เราถูกดูแลอยู่ที่นี่

นี่เป็นความในใจจากคนที่ถูกกักตัวอยู่ที่นี่นะ
แล้วเขาก็ติดอยู่บนบอร์ดร้อยความรักเนี่ยนะคะ
ซึ่ง สิบสอง คนแรกที่เดินออกมาเนี่ย
ก็เป็นผู้สูงอายุมีสตรีมีคันรวมถึงมีเด็กเล็ก
อายุประมาณหกเดือนถึงห้าปี
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือกลุ่มแรกที่เดินออกมา
ซึ่งกลุ่มนี้เขาผ่านเป็นกระบวนการในการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ขั้นสุดท้ายแล้วนะ
พอผ่านการตรวจขั้นสุดท้ายปลอดภัยก็แปลว่ากลับบ้านได้
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนรอเหมือนกับเป็นการรอส่ง
อยู่ด้วยกันมาสิบสี่วันแต่ก็เป็นสิบสี่วันแห่งความผูกพัน
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ

อยากเจออยากเจอหน้าเห็นหน้าลูก
ค่ะจะได้มาทันลูกออกมาจากประตูค่ะจะได้เห็นลูก
ถ้าเดี๋ยวมาช้าแล้วลูกเราก็จะเคว้งคว้างใช่ไหมคะ
อย่างที่ขอร้องเลยจริงคือของใช้ส่วนตัว

คือแจ้งเจ้าหน้าที่ได้อะไรตลอดอะค่ะ ดีมาก

เกิดมาไม่เคยกินข้าวสี่มื้อต่อวัน

ผลไม้ขนมของใช้ต่างหาให้เราครบเลย
ชานมไข่มุกก็มีด้วย

แล้วก็การที่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่า

แปลว่าเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่แพร่เชื้อโรคแล้วนะคะ
ดังนั้นก็อยากให้พี่น้องต้อนรับกลับบ้านด้วยความอบอุ่น
อันนี้คือกลุ่มที่มีญาติพี่น้องมารับ
แต่ทีนี้กลุ่มที่ต้องกลับบ้านเองค่ะ
กองทัพเรือก็มีการเตรียมรถ
เพื่อนำไปส่งตามจุดต่าง

ส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิที่สนามบินดอนเมือง
สถานีขนส่งหมอชิดขนส่งเอกมัยขนส่งสายใต้
คือจัดรถให้บริการไปส่ง
กว่าจะได้ไปขึ้นรถไปต่อเครื่องบิน

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า

สมบูรณ์ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
หลังจากนี้รัฐบาลก็จะต้องต่อสู้กับผู้ป่วย

ย้ำด้วยนะคะว่าคนไทยที่กลับบ้าน

ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงค่ะ ครับก็
วันนี้มีคนที่มีญาติมารับประมาณสี่สิบเจ็ดคนนะฮะ
ส่วนที่กลับเองก็มีประมาณเก้าสิบสามคนนะครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านกองทัพเรือเนี่ยนะคะ

อาคารที่ใช้ในการเฝ้าระวังในการกักตัวจะทำยังไงต่อ

ให้มาทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของอาคาร

เอาไปทิ้งเลยทิ้งแล้วก็ขยะติดเชื้อ
ก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
รับขยะติดเชื้อตรงนี้ไปกำจัด
เตาเผาความร้อนแปดร้อยองศา
เพราะฉะนั้นค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วมั่นใจได้เลย
ว่าเชื้อนี้มันจะไม่แพร่กระจายไปสู่ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
และอีกอย่างคนที่มาพักอยู่ที่อาคารรับรองแห่งนี้
ไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อนะฮะแค่กักกันดูแล

ส่วนผู้ที่ติดเชื้อ๑คน
ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
เนื่องจากผลการทดสอบเชื้อโควิด สิบเก้า ยังเป็นบวกอยู่นะครับ
ก็ต้องรอรักษาตัวให้ผลเป็นลบซะก่อนนะครับ